อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะก็เป็นภาพสวยงามนะคะ
เป็นงานศิลปะที่แชร์กันอย่างมากเลยในโลกออนไลน์ ประติมากรรมแสงแดดค่ะ
ที่ก็สร้างสรรค์ภาพคล้ายพระพักตร์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อน้อมอาลัยหลังวันครบรอบสัตมวารค่ะ
จากกรณีที่มีการแชร์ภาพทางสังคมออนไลน์นะคะ เป็นภาพประติมากรรมแสงแดดที่ติดอยู่บนผนังกำแพงตึกชั้น สี่ ภายในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ซึ่งผู้สร้างภาพก็ได้นำวัตถุมาวางเรียงต่อกันบนแผงวงกลมขนาดใหญ่
สร้างเป็นปฏิมากรรมจากเงา คล้ายพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่จะปรากฏขึ้นเมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามากระทบกับวัตถุในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีของทุกวันนะคะ
โดยเมื่อภาพและเหตุการณ์ดังกล่าวปรากฏออกสู่สายตาโลกโซเชียล
ทำให้มีผู้คนจำนวนมากให้ความสนใจ แล้วก็ฮือฮากับประติมากรรมผลงานชิ้นนี้เป็นอย่างมาก
ประกอบกับเป็นผลงานที่มีความพิเศษที่ต้องใช้เวลาและการคำนวณอย่างดี
ที่จะทำให้เกิดภาพแห่งความสวยงามชิ้นนี้ขึ้นมาได้นะคะ
สำหรับประติมากรรมที่สร้างความฮือฮาให้กับคนในโลกโซเชียลขณะนี้ค่ะ
มีต้นคิดมาจากอาจารย์บุรินทราวิจิตกุลและอาจารย์การคำแก้ว
อาจารย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ซึ่งก็ได้ร่วมกันกับคณาจารย์ภายในคณะสร้างขึ้นมาค่ะ
โดยทางเจ้าตัวเนี่ยได้ระบุใน เฟซบุ๊ก ของตัวเองบอกว่าการปรากฏที่เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะหนึ่ง
ของมุมแสงบ่าย สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที ณ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
แด่พระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าครบร้อยวันบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานค่ะ
แรงบันดาลใจของผลงานชิ้นนี้ก็ ก็เหมือนคนไทยที่เราเสียใจวันที่ท่านสวรรคต แล้ว
เราก็อยากอยากหาทางนะครับรำลึกถึงท่าน เราก็คิดถึงตัวแสงของพระอาทิตย์
นะครับที่จะใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการสร้างพระพักตร์ของท่านให้กลับมาปรากฏ
อยู่บนท้องฟ้านะครับ กลับไปอยู่บนท้องฟ้า แล้วก็แสงเนี่ยก็เป็นสะพานที่ เป็นสิ่งที่ช่วยพาท่านกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจึง ออกแบบครับตัวชิ้นงานประติมากรรม เพื่อรับกับแสง ที่เกิดขึ้นในเวลาช่วงเวลาใกล้สวรรคต หรือช่วงเวลาสวรรคตก็คือประมาณบ่ายสามโมงถึงสี่โมง ช่วงเวลานี้จะเป็นพระพักตร์ของท่าน
ติศาสตร์ชาติไทย ดังนั้นก็เลยเป็นช่วงเวลาที่คนไทยทุกคนยังคงจดจำได้เป็นอย่างดีค่ะ สวยงามแล้วก็ไอเดียสร้างสรรค์ ใช่ค่ะ ไม่เคย ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีศิลปะแนวนี้อะ ใช่ ค่ะ
ไม่เคยคิดว่ามันทำได้ เอาแสงมาส่องเนาะแล้วก็ตั้งใจแบบเห็นตอนที่เอาภาพไป insert เนี่ย
เป็นชิ้นเลยว่าชิ้นนี้ต้องเป็นรูปทรง ยังไงเรียงยังไง นะคะ ประทับใจจริงๆ ค่ะ อืม